สายตรวจโซเชียลมาอยู่กับคุณผู้ชมแล้วแน่นอน
เจอเธอเป็นประจำนะครับคุณเฟื่องระดาสวัสดีนะครับ

มีเรื่องราวบนโลกโซเชียลมาอัปเดตกันมากมาย

แล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คุณคิง
ก็ไปถ่ายทอดสดกันมา เรียบร้อยวันนี้ เป็นวันพิเศษจริงๆ ครับ ใช่ ฮะ
วันนี้เราจะได้เห็นกระบวนการทุกขั้นตอน
ของการจัดทำหนังสือพิมพ์ประวัติศาสตร์นะครับ
คุณพิรวัตรคุณทัศนัยคุณสุภานี
รอรายงานอยู่ที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ราวเหล่านี้ว่าได้รับหนังสือพิมพ์ฉบับนี้แล้วมีการถ่าย กับแอปพลิเคชันไทยรัฐ เอ อาร์ เป็นภาพทั้งมีทั้งภาพนิ่ง แล้วก็มีทั้งเป็นภาพเคลื่อนไหวด้วย ครับ อือ ฮะ คือช่วยกันโพสต์เพื่อให้คนในโลกโซเชียลและประชาชนได้เห็นว่า
ตอนนี้เรากำลังมีหนังสือพิมพ์ฉบับประวัติศาสตร์นี้
แล้วก็ดาราเขาเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปโพสต์กันเยอะเลยนะ
ใช่ ค่ะส่วนจะมีใครบ้างไปติดตามพร้อมๆกันเลย ค่ะ ครับครับ

คุณชมพู่อารยาคุณอ้ำพัชราภา
คุณกะละแมพัชรศรีคุณแพนเค้กเขมมะนิด
คุณกบสุวนันคุณใหม่ดาวิกา
มาดามแป้ง ปันปันสุทัศตา
รวมไปถึงนักแสดงแล้วก็คนดังอีกจำนวนมากเลย

ถูกต้องนะคะ ทั้งภาพโปรโมทนี้ นะครับ
แล้วก็มีทั้งเป็นคลิปวิดีโอด้วย

ใช่นะคะ วิธีการใช้ว่าโอ้ส่งหนังสือพิมพ์มาแล้ว
ขึ้นมาปรากฏให้เห็นในสมาร์ทโฟนนะคะครับ
ซึ่งก็แน่นอนเป็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ
ซึ่งออกวางจำหน่ายในวัน เอ่อ พรุ่งนี้ นะคะครับ

เนื่องในวาระหนึ่งร้อยวันแห่งความอาลัย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

แล้วก็วิธีการใช้งานไม่ยากเลยนะคะ
ไปชมคลิปวิดีโอสาธิตพร้อมกันเลยค่ะ แอปพลิเคชันไทยรัฐ เอ อาร์ แอปพลิเคชันเส
สำหรับใช้คู่กับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับ หนึ่งร้อย วัน น้อมอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช แอปพลิเคชันนี้ใช้ได้กับโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ต
วิธีการดาวน์โหลดให้ค้นหาคำว่า
เมื่อพบให้ดาวน์โหลดและติดตั้งตามขั้นตอน

จะปรากฏข้อความให้เลือกความละเอียดของเนื้อหา
คุณภาพสูงหรือคุณภาพปกติ
ท่านสามารถเลือกความละเอียดได้
ตามความเหมาะสมกับพื้นที่ความจุของโทรศัพท์

ทั้งนี้ควรเปิดใช้สัญญาณ ไวไฟ ในขั้นตอนนี้
เนื่องจากมีปริมาณข้อมูลที่ต้องดาวน์โหลดจำนวนมาก

เริ่มต้นใช้งานที่ด้านล่าง
จะพบหน้าจอที่พร้อมสำหรับการใช้งาน
จากนั้นให้ท่านสังเกตสัญลักษณ์รูปโทรศัพท์มือถือ
ที่ปรากฏอยู่ที่มุมด้านล่างของภาพต่าง
บนหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ
เมื่อท่านนำโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ต
ที่เปิดหน้าจอพร้อมใช้งานไปสองภาพดังกล่าว

ภาพเคลื่อนไหวหรือกราฟิกต่าง
ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
สำหรับท่านที่ติดตั้งแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้ว
สามารถนำไปส่องโลโก้ไทยรัฐบนหนังสือพิมพ์ฉบับใดก็ได้
จะปรากฏภาพกราฟิกให้ท่านได้ทดลองใช้
ก่อนใช้งานกับหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งร้อยวัน
น้อมอาลัยในหลวงภูมิพล ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพัน
ถือว่าเป็นวาระพิเศษจริง ๆ แล้วก็เป็นวาระประวัติศาสตร์นะคะ
ที่ไม่อยากให้คนไทยเนี่ยพลาดกันนะคะ

เปิดกล้องขึ้นมาเปิดแอปเนี่ยเอากล้องส่องในโลกจริง
มันเป็นการ ผสานโลกเสมือนเข้ากับโลกจริงครับ
สมมุติส่องไปเนี่ยบนหนังสือพิมพ์ที่เอ่อเป็นแผ่นแบนๆแผ่นกระดาษ ธรรมดานะคะครับ
ส่องไปก็จะสามารถมีกราฟิก มีอะไรที่ทางตัวซอฟต์แวร์เนี่ยได้เตรียมเอาไว้
ก็เหมือนโปเกมอนส่องถนนธรรมดาก็มีโปเกมอนโผล่ขึ้นมา
อยู่ในสตูไทยรัฐแบบนี้ส่องมาอ้าวมีตัวปิกาจูโผล่มา

ใช่ลักษณะเดียวกัน นะคะก็ลองดูกันนะคะครับ
หรือว่าใครไม่เข้าใจในวันนี้เขียนเรื่องที่วิเคราะห์ไว้ในไทยรัฐออนไลน์ด้วยคอลัมน์คนดังนั่งเขียน
พร้อมกับเดี๋ยวจะได้สัมผัสกับหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนี้
เดี๋ยวเฟื่องจะลองสาธิตเป็นคลิปวิดีโอตามมาในโลกออนไลน์แล้วกัน

ใช่ค่ะเดี๋ยวไทยรัฐก็ไปลงด้วยไทยรัฐออนไลน์นะคะ